คู่นี้เนี่ยคบกันมากว่าสิบปีนะคะคุณผู้ชม
ร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านสุขกันมาเยอะแยะมากมาย
นักข่าวเนี่ยอดถามไม่ได้จริงทุกครั้งที่เจอหน้าว่า
เออเมื่อไหร่หนอจะมีข่าวดีมาให้เราได้ติดตามกันสักทีนึงนะคะ
คือต้องบอกว่าเรื่องแต่งเนี่ยพี่นุ่นบอกว่ามีคุยกันตลอด
แต่ว่าถ้าแต่งจริงอาจจะแต่งแบบเงียบไม่บอกใคร
เพราะทั้งสองครอบครัวเขาพอใจแบบนี้
ส่วนที่ลืมว่าปีนี้แหละถึงคิววิวาแล้วจริงหรือเปล่าไปฟังกันค่ะ
เราไม่ได้โฟกัสเรื่องแต่งงานไงพี่เราไปโฟกัสเรื่องใหญ่เรื่องลูกเรื่องอะไรอย่างนี้
เพราะว่ามดลูกมันสำคัญนะ
อายุมันสำคัญมากกว่าพี่กลัวไม่มีผลิตไข่แล้วมากกว่าอะไรอย่างนี้
ยังไม่ได้แบบปรึกษาหมอจริงจังว่าจะแบบจะอะไรยังไง
เราไม่ได้ยึดติดกับคำว่าถ้าแต่งงานต้องใหญ่โต
เป็นเพราะว่าเราเป็นดาราด้วยกันทั้งคู่ไม่ใช่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้าวันหนึ่งเราจะแต่งเราจะทำให้มันเหมาะสม
งานมันก็ล้นอะแล้วเราก็เลยเดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ก่อนอะไรอย่างนี้
เพราะมันไม่ใช่ง่ายนะพี่บอกว่าแต่งงานเออแต่งเลย
สุดท้ายมันก็ต้องมีพิธีรีตอง
เออก็จริงอยู่นะคะมันก็ต้องมีพิธีรีตอง
มันเป็นเรื่องของสองครอบครัวที่จะมาอยู่ร่วมกันนะคะ
คุณผู้ชมยังไงเดี๋ยวก็รอเป็นกำลังใจ
เชื่อว่าน่าจะมีข่าวดีให้เราได้ฟังเร็วนี้อย่างแน่น
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกดดันอะไรนะคะ
มีแน่เพราะว่าพี่นุ่นเองเนี่ยเขาก็อยากจะมีน้องแล้วเหมือนกันนะคะ
คู่นี้คบกันมาราทอนมากสิบปีเลยนะคุณผู้ชมทำเป็นเล่นไปนะ